จังหวัดสะแก้วค่ะลุงหลานตั้งวงดื่มสุรากัน
เพราะเดี๋ยวจะได้ไปกดเงินหลานบอกลุงจะมาทวงอะไร

เท่านั้นแหละค่ะตกลงกันไม่ได้ทะเลาะกัน
ลุงเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายไปสักประมาณนึงแล้วก็คือยื้อยุดฉุดกระชากัน

พอกลับมาบ้านค่ะหลานน่าจะยังอารมณ์ค้างเรื่องไม่จบ
ไปลากเอาจอบมาตีแสกหน้าลุงลุงตายคาที่เลยนะคะ
ตำรวจสภ.ปังศรีดาพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างสระแก้ว
ไปตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายจนมีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอเมืองสะแก้ว
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะไปพบศพนายธวัฒน์พูลเพิ่ม
อายุหกสิบเก้าปีถูกตีด้วยจอบที่ใบหน้านอนจมกองเลือดเสียชีวิต
สอบถามพยานทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายชิด
ขออภัยค่ะนายนิชชารันศรีพรมอายุยี่สิบหกปีเป็นหลานของผู้เสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุช่วงกลางวันพยานเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
สองคนก็ได้เห็นนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
โดยอ้างว่าจะมีคนโอนเงินมาให้
แต่หลานชายบอกว่าลุงจะทวงทำไมล่ะก็ผมเคยบอกไปแล้วนี่
เท่านั้นแหละค่ะลุงก็เลยดุด่า
ส่วนฝ่ายหลานก็ต้องไม่พอใจที่ถูกลุงดุด่า

ตอนแรกเนี่ยลุงได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าก็คือมีเลือดออก
ก็เลยหอบเอาหลักฐานที่มันทนโทษอยู่ใบหน้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.ปางศรีดา

หลานน่าจะยังไม่หายแค้นอารมณ์น่าจะยังค้างอยู่ค่ะ
ไปลากจอบมามาตีลุงจนตายเลยนะคะ
เอาฟังเสียงตำรวจที่ดูแลคดีนี้ค่ะ
จาก คนตายก็มีประวัติ ประวัติ เสพยาอาจจะ ตอนนี้จับได้หรือยังครับ ได้ตรวจ
ได้ตัวแล้วใช่ไหมครับ ได้ตัวแล้วอยู่อยู่ที่โรงพัก ก็เดี๋ยวรอขบวนการ ขบวนการตรวจที่เกิดเหตุ เก็บเก็บ พยานหลักฐาน ครับ
ทางนิติวิทยาศาสตร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็คงจะเข้าไปซักซักคนก่อเหตุ ตอนนี้ตำรวจนะคะก็ติดตามจับกลุ่มตัวหลานคนนี้ได้แล้ว
อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.ปางศรีดาส่วนร่างของลุงเนี่ย

พยาบาลยุพราชสระแก้วค่ะ